พรุ่งนี้ก็สิบหกกันยายนแล้วนะคะ ใช่ครับ
มีเวลาช่วงกลางวันค่ะไปขอโชคขอลาภกันได้ค่ะ อืม
คืนนี้ก็ต้องขออนุญาตบอกสถานที่ดีกว่า

ก็เลื้อยคดเคี้ยวไปตามเสาไฟฟ้าตามสายไฟฟ้าไฟฟ้า

ไปดูกันเยอะเลยอะค่ะอยู่ที่บริเวณหน้ารีสอร์ทสงบดีรีสอร์ท
ใกล้ปั๊มน้ำมันปตทริมถนนทางหลวงสายสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ชาวบ้านก็ต้องจินตนาการกันล่ะค่ะก็ตีเป็นเลขนะคะ
ในบทก็เขียนเลขมาค่ะคุณผู้ชมเราบอกไม่ได้ค่ะ
ต้องขออนุญาตไปดูกันเองตีเลขกันเอาเองนะคะ
ที่สุรินทร์ใช่ไหมฮะ ครับ ใช่ค่ะสุรินทร์ค่ะ
ผมมีเหมือนกันเดี๋ยวผมพาคุณเขมมาสอนคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุดรธานีนะครับนี่
บรรดาผู้คนนิยมตัวเลขก็พากันไปขอโชคขอลาบนะฮะแน่นอน
ก็จะไปขอจาก พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ
ก็คึกคักทั้งวันก็ใกล้และพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ตัวยาวเกือบเมตรตัวนี้นะคุณผู้ชม
เขาเชื่อกันว่างูเขียวไปจำศีลตั้งแต่ช่วงเข้าพรรษาแล้ว

เพียงแค่ย้ายจุดจุดนั้นจุดนี้จำศีลไป
แล้วก็ไปนอนขดตัวอยู่ที่พานดอกไม้บ้าง

งูเขียวตัวนี้มาอยู่ได้นานเกือบเดือนแล้ว

ทำให้บางคนคิดว่าเป็นงูปลอมหรือเปล่า

คณะกรรมการคำชโนธต้องคอยบอกว่าเนี่ยมันงูจริง
นึกว่างูปลอมก็เลยจะเข้าไปจับไปแย่มันเป็นงูจริง
แล้วที่สำคัญก็ขดเป็นเลขด้วย
คนก็ไปดูเอาขดเป็นเลขอะไรก็ไปดูกัน
แล้วแต่คุณผู้ชมจะเห็นแล้วกันนะฮะ

วัดใหม่บ้านโคกมรุมอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
ไปส่องกันที่ขันน้ำมนต์ค่ะ

แต่ก็เช่นกันแล้วแต่จินตนาการ
บางคนก็มองไม่ตรงกันว่าเป็นเลขอะไรนะคะ

ส่องหาเลขเด็ดจากต้นตะเคียนคู่
พ่อปู่ทองคำแม่ย่าสุวรรณเกษรนะคะ

ชาวบ้านคนนึงค่ะคุณสมจิตศรีสมยาบอกว่าฝันเห็น
พ่อปู่ทองคำและแม่ย่าสุวรรณเกษร
ก็เลยพาญาติญาติขับรถไปจากนครสวรรค์นะคะ
กราบไหว้ขอเลขเด็ดก็เสี่ยงโชคตามความเชื่อล่ะค่ะ
ตะเคียนคู่นี้มีขนาดสามคนโอบ
ความยาว ยี่สิบเอ็ด เมตร แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ
ก็เดิมอยู่กลางแม่น้ำปราจีนบุรี

ว่ามีคนมาบอกให้นำขึ้นมาจากแม่น้ำ
ก็เลยออกตามหาจนพบตะเคียนคู่นี้ค่ะ
ก็เลยเชิญมาไว้ที่วัดแห่งนี้นะคะ
ที่ผ่านมาชาวบ้านก็ไปขอเลขเด็ด
แล้วก็ถูกกันแบบหลายงวดแล้วนะคะ

พาไปที่จังหวัดชายนาฏกันหน่อย

เขาก็จะเป็นแผงขายลอตเตอรี่

มีชาวบ้านก็ไปซื้อกันทั้งวันแล้วฮะ
ทำให้บรรยากาศก็คึกคักเป็นพิเศษ
โดยเลขเด็ดนะฮะที่ชาวบ้านหาซื้อกันในงวดนี้
ก็คือเลขอายุของหลวงพ่อกำจัดสุจิตโต

หลวงพ่อกำจัดเนี่ยมีชื่อเสียงด้านของขลังช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ด้านแม่ค้าก็บอกว่าโอ้โหอายุของหลวงพ่อเนี่ยขายดิบขายดีจนเกลี้ยงทุกแผงเลย
แล้วลูกค้าบางรายก็ถึงกับต้องโทรจองล่วงหน้าเพราะว่ากลัวจะไม่มีเลขที่ต้องการด้วยครับ

ใช่ก็เลยมีการเอาตัวเลขเหล่านี้ค่ะ
ก็เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีเลขเด็ดคำชโนธด้วยนะคะ
ก็ไม่บอกนี่เนอะ แล้วจะบอกเลขได้หรือไง
คือมันตรงกันไงคนก็แบบทำไมมันตรงกันพอดีบังเอิญเป็นความบังเอิญนะฮะ
แล้วแต่คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ